สำหรับข่าวนี้นะคะประเด็นคดีความของร็อกเกอร์ชื่อดังพี่เสกโลโซค่ะคุณผู้ชม
จนถึงวันนี้สารมีคำสั่งจำคุกสองปีสิบแปดเดือนแบบไม่รอลงอาญาค่ะ
โอ้เรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมนะวันนี้ค่ะสารอาญามีนบุรีค่ะอ่านคำสั่งสารดีกายกคำร้อง
ไม่อนุญาตให้เสกโลโซยื่นดีการสู้คดี
ระบุว่าเป็นปัญหาข้อเท็จจริงไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายค่ะ
ก็เลยทำให้คดีนี้ถึงที่สุดแล้ว
จำเลยรับโทษจำคุกสองปีสิบแปดเดือนไม่รอลงอาญานะคะ
ตามคำพิพากษาของสารอุทธรณ์ค่ะ
ในความผิดฐานเสพยาต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และพรบออาวุธปืนจากเหตุการณ์บุกจับเสกโลโซที่บ้านพัก
ถ้ายังจำกันได้นะคะเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะเสกโลโซก็ได้เดินทางไปศาล
พร้อมกับคุณการวิพากรภรรยาและทนายความด้วยนะคะ
ก็มีรายงานข่าวมาว่าหลังจากฟังคำพิพากษา
คุณการวิพากรมีสีหน้าที่ค่อนข้างตึงเครียดอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ซึมนะฮะไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เตรียมจะนำตัวคุณเสกโลโซ
เพื่อส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีต่อไป
ปเดตล่าสุดเลยนะคะ เมื่อสักครู่พี่การก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ ก็เนี่ยค่ะอาการ

แกแกเป็นห่วงเรื่องคอนเสิร์ตพี่พี่เสกเนี่ยนะคะ

แล้วก็ตอนนี้กระบวนการศาลก็อย่างที่ทราบกันนะคะตัดสินเป็นเป็นขั้นตอนสุดท้ายละ
แต่พี่การแกก็ยังมีความหวังนะแกบอกว่าเดี๋ยวแกรอประกงประกันอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมก็ยังอยู่ที่ศาลอยู่นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพี่การก็ฝากบอกมานะคะว่า
วันนี้ห้าโมงเย็นนะคะจะแถลงข่าวที่หมู่บ้านเศษสิริค่ะ

ยังบอกด้วยนะคะเมื่อสักครู่นะคะก็โทรศัพท์พูดคุยกัน
แกบอกว่าแกยังมีความหวังก็จะรอเอาพี่เสกกลับบ้านได้ด้วย
แต่ถ้าทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าศาลชั้นนี้ตัดสินมาแล้วคือไม่มีแล้วนะสูงสุด
เพราะว่านี่สูงสุดแล้วพี่เสกอาจจะต้องเดินเข้าเรือนจำเลยนะ
แกก็บอกพี่ยังมีความหวังพี่ยังรออยู่แกบอกแบบนี้นะ

พูดพร้อมกันเลยสื่อทุกช่องพูดหลายทีเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ใช่จะได้เข้าใจตรงกันนะคะรอพี่การหน่อยละกันนะ
เขาบอกว่าก็ใจเย็นกันก่อนละกันสื่อมวลชนแล้วกันเนาะ